ตลอดตลาดมาแล้วจ้า ได้เวลาไปเช็คราคาสินค้ากันแล้วนะคะ ไปดูราคาของเนื้อสัตว์กันก่อนเลยค่ะ วันนี้นะคะ หมูเนื้อแดงปรับลงมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะ สะโพกไก่คงที่ค่ะ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม แล้วก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ห้า บาทต่อฟองนะคะ มาเช็คราคาของเห็ดกันบ้างไหนใครชอบทานเห็ด
นะมาดูกันเห็ดฟางวันนี้หนึ่งร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดนางฟ้าห้าสิบบาทต่อกิโลกรัมเห็ดหูหนูสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็เห็ดเข็มทองวันนี้อยู่ที่สี่สิบบาทต่อกิโลกรัมเหมือนกันราคาของเห็ดเนี่ยอาจจะไม่ได้แพงมากเท่า